ทีนี้กลับมาบ้านเราค่ะคุณผู้ชม

ขับรถอยู่จู่ผู้ชายถือไม้มาฟาดซ้ายฟาดขวา
ฟาดไปที่บริเวณรถดูคลิปกันค่ะ
ครับ ฮัลโหล เป็นปู

พี่สองคนผู้ชายพี่ตกใจป่ะ ตกใจดิ
ดูมันจ้องนะ ดูมันจ้องก่อนสิคะ โอ้โห
หนึ่งครั้ง
นี่ด้านซ้ายก่อนเดินมาด้านขวาแล้ว
เป็นเจ้ากรรมในเวรกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนไม่รู้นะคะเพราะว่าชาตินี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาสักประมาณช่วงเคารพธงชาติ
นาฬิกาค่ะไม่ไปครบทรงชาติเหรอนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ บางพลีสมุทรปราการ
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เธอนี่คลิปเป็นคลิปกล้องหน้ารถของเธอนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
แถวนั้นบอกว่าไม่คุ้นหน้าคนก่อเหตุนะ
แล้วก็ไม่น่าจะใช่คนแถวนี้นี่คือสภาพรถหลังจากที่โดนทุบนะคะ
ไม่น่าจะใช่คนแถวนี้นี่คุณภูริพัฒนบุญนินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปทุกที่ที่มีข่าวนะคะไปถามคุณป้าท่านนี้คุณป้าบอกไม่รู้จัก
น่าจะเป็นคนสุขภาพจิตไม่ดีเขาเรียกอะไรนะสติไม่สมประกอบอะนะคะ
หรืออาจจะเป็นชายเร่ร่อนแถวนั้นนะคะทีนี้สอบถามไปที่ตำรวจบางพลี
ให้ข้อมูลว่านี่ค่ะนี่นี่เห็นไหมคะหลายคันเนี่ย
นี่ก็คือผลงานของเขาเหมือนกันผู้ชายคนเมื่อสักครู่
ตำรวจสภบางพลีบอกว่านี่แหละก็ไปทุบรถก็เกือบสิบคันเหมือนกัน
ไปเดินทุบรถชาวบ้านแล้วตอนนี้เขาไปแจ้งความไปแล้วนะคะ
ก็รีบจับตัวมาจะสติสมประกอบไม่สมประกอบต้องจับตัวมาก่อน
รักษายังไงค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ